อีกหนึ่งเรื่องพากันไปนะครับไปที่บ้านผมที่จังหวัดพิศนุโลกฮะ
ไปดูพิธีในการบวงสวงในการเปิดบ่อเกลือโบราณ
หรือว่าเป็นแหล่งโบราณคดีนะครับซึ่งบริเวณตรงนี้เดี๋ยวจะอนุรักษ์กันไว้ด้วย
ที่บริเวณหมู่หนึ่งบ้านนาขามตำบล บ้านยางอำเภอ วัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกครับ
ที่นี่นะโอ้โหจัดพิธีใหญ่โตเริ่มเทิมเลยฮะดูดิคนมากันเพียบนะฮะ
จัดพิธีบวงสวงศาลเจ้าพ่อบ่อเกลือ ก็นำทัพนำทีมมาโดยพรามที่กำลังทำพิธีบวงสวง
ลั่นคล้องกลองระคังเอาเลิกเอาชัย ทำพิธีในช่วงแรกนี่ยังไง
จุดประทัดเลยครับจุดประทัดก่อนเลยโอ้ดูดูมีการอุ้ย
ไล่รำกันด้วยนะชาวบ้านก็แห่กันมาดูครับ
หลายคนเขามีความเชื่อว่าอาจจะได้โชคได้ลาบกลับไป
นั่นก็คือเรื่องของความเชื่อนะครับเอ้าเนี่ยนางรำคนนี้ที่ให้ดูเนี่ย
โอ้โหท่าทางแปลกหลายคนเขาเชื่อว่าถูก
เจ้าพ่อสารบ่อเกลือเนี่ยแหละประทับร่าง แล้วตะโกนออกมาด้วยนะ
ตะโกนมาเลยบอกว่า กูมาให้โชคพวกมึงอันนี้เขาพูด ว่า
ผมไม่ได้พูดนะ ตะโกนออกมาตอนไร่รำแบบนี้นะ
ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงแล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศในช่วงนั้นกันครับ
เชิญพระพายเสด็จไปเป็นลมปากขอเชิญพญานาคเสด็จไปเป็นสร้อยสังวานขอเชิญพระกาเสด็จไปเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าทำการสิ่งใดทั้งพูดทั้งพายอย่าได้เบียดเบียนบีท่าอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขอเชิญครูเท่าแต่หนหลังทั้งลือสีร้อยแปดองค์ ขอเดชะครูบาอาจารย์เลือดรับทั้งอยู่อยู่ในถ้ำจงมาช่วยอำนวยพรโอ้ นี่ นี่ ลักษณะแบบเนี้ยอะเนี่ยแหละ โอ้โอ้ ตามจังหวะ เลย
พอได้ยินเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ

วิ่งตรงไปยังแผงลอตเตอรี่ทันทีเลย

เจ้าตัวก็มา นางรำก็มา เอาเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ไม่ได้บอกว่าหลายคนไปแล้วจะได้โชคได้ลาบหรือใครพูดเป็นเลขนั้นเลขนี้อะไรยังไงแล้วมันจะใช่
บอกเพื่อเตือนสติกันว่าไอ้ที่เขาว่าเด็ด เสร็จสำนักกองสลากทุกที
เอาจริง เอาจริงผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ถือว่าทำบุญ
ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่เชื่อว่าเด็ดแล้วเสร็จกองสลากทุกครั้ง
ซื้ออีกไหม ก็ไม่เคยเข็ด ก็ซื้ออีก เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือผมเอง
มันเป็นความหวังคุณของใครหลายคนที่แบบว่าเออซื้อนิดหน่อยติดไม้ติดมือหวังว่าไม่แน่นะ
วันหนึ่งฉันอาจจะโชคดีดวงดีกับเขาบ้างก็ได้ใช่ไหม